เอามาดูเหตุทะเลาะวิวาสที่เกิดขึ้นในสถานบันเทิงนะครับ
อันนี้ก็เป็นประจำนะกลุ่มวัยรุ่นนะครับ
เวลาไปเที่ยวไปดื่มไปกินกันเนี่ยบางทีมีเรื่องกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นเนี่ย
ถึงขั้นตามทำร้ายกันใช่ค่ะนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ผับแห่งหนึ่ง
ที่ถนนเข้าสารนะครับในท้องที่สนชนะสงคราม
มีสองคนนะฮะ ถูกรุมจนสลบเหมือดเลยเดี๋ยวท่านดูภาพก่อนนะฮะ
มาณกี่โมงเนี่ยเออตีสามยี่สิบนาที นี่ไงมันเก็บสนับมือเหรอ

นี่เป็นภาพที่หน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งนะครับย่านถนนเข้าสารในกรุงเทพเนี่ย
ท้องที่สอนอชนะสงคราม ประมาณตีสามนะฮะเป็นช่วงลอยต่อของ
คืนวันอาทิตย์เข้าสู่เช้าวันจันทร์ ค่ะ
อ่าคือคนที่ถูกทำร้ายจนสลบสองคนเนี่ย
คนหนึ่งเขาเป็นคู่กรณีกับกลุ่มวัยรุ่นที่มีเรื่องกันในสถานบันเทิง
แล้วก็คิดว่าจะเคลียร์กันแล้วล่ะ
แต่ว่าพอออกมาข้างหน้าเนี่ยถูกดักรอทำร้ายอยู่
เพื่อนอีกคนนึงก็พยายามเข้าไปช่วย ก็เลยโดนทั้งคู่นะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้นะครับ
ตอนนี้กำลังติดตามตัวกันอยู่สำหรับกลุ่มวัยรุ่นห้าคนที่ไปรุมสองคนนั้นจนเขาบาดเจ็บหนักเลยนะฮะ
ปัญหาก็คือว่ากลุ่มวัยรุ่นที่ไปทำร้ายเขาเนี่ย
ทางผู้ที่บาดเจ็บเนี่ยบอกว่าไปลวนลามเพื่อนผู้หญิงเขาก่อนในสถานบันเทิง
คลิปนี้ก็ถูกแชร์กันไปเยอะครับในโลกออนไลน์นะครับ
เพื่อจะติดตามหาตัวคนร้ายด้วยนะครับ
หนึ่งในผู้บาดเจ็บนะครับเป็นคนที่เข้าไปช่วยเหลือเพื่อนที่ถูกลวนลามจากกลุ่มที่มาทำร้ายเขาเนี่ย
เปิดเผยว่าในคืนวันนั้นเขายอมรับว่าตอนที่เขาอยู่ในสถานบันเทิงเนี่ยเขาก็เมานะ
แล้วเขาเดินออกไปซื้อน้ำก่อนจะเดินกลับมาที่โต๊ะนะครับ
ตอนที่ระหว่างทางเดินไปซื้อน้ำแล้วกลับมาที่โต๊ะเนี่ยตอนนั้นเขาให้เพื่อนผู้หญิงอยู่ที่โต๊ะคนเดียว
เพื่อนผู้หญิงที่ไปด้วยกัน จากนั้นมีผู้ชายกลุ่มหนึ่งไม่รู้จักกันเลยนะครับ
ไม่ใช่เพื่อนกลุ่มเดียวกันเลยมาอยู่ที่โต๊ะแล้วเขาเห็นว่ามีลักษณะเหมือนกับกำลังจะลวนลามเพื่อนสาวของเขา
จะจับอวัยวะเพศด้วยนะเขาก็ตรงดิ่งเข้าไปที่ผู้ชายคนนั้นหนึ่งในกลุ่มเนี่ยผู้ชายคนนั้นเนี่ยที่กำลังลวนลามเพื่อนเขา
ทำทีเหมือนจะตบศีรษะผู้ชายคนนั้น แต่ด้วยความเมาเขาก็ตบไปแหละแต่เขาเมาเขาก็เลยตบไม่โดน
แล้วชายกลุ่มนั้นก็เดินออกไปจากโต๊ะตอนนั้นเขาก็เหมือนกับตั้งสติได้แล้วก็คิดอยู่ในใจเหมือนกันว่า
อยากจะขอโทษนะ กระทั่งมีรุ่นพี่คนหนึ่งมาบอกว่าให้ไปขอโทษกันซะเขาก็เดินตามออกไปเพื่อจะไปหาแต่ไม่เจอตัวแล้วเพราะว่าผู้ชายกลุ่มนั้นน่ะเดินออกจากร้านไปแล้ว
จาก สูบบุหรี่หรือว่า ไป ซื้อมิกเซอร์นี่ผมไม่แน่ใจครับพอกลับมาถึงที่โต๊ะก็เห็นกลุ่มเนี่ยครับเขา มาอยู่ที่โต๊ะแล้ว ครับก็พอดื่มกินได้สักพักหนึ่ง
ผมก็เห็นภาพว่าเขาจะเข้ามาลวนลามเพื่อนผม ก็เลยทำท่าจะ ตบหัวไปแต่ว่าไม่โดนครับเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็มีพี่ รุ่นพี่เขาเข้ามาแยกออกครับเขาเหมือนว่าเขาจะเข้ามาเคลียร์ให้อะไรเงี้ยครับมาช่วยเคลียร์ให้ครับผมก็ยืน นึกอยู่สักแป๊บนึงว่านึก ด้วยความที่ผมเมาเมื่อกี้ผมทำอะไรลงไป
นี่ฮะคือคนนี้คือคนที่
ถูกทำร้ายเป็นคนหลักเลยล่ะนะครับ ที่ถูกพวกนั้นจ้องทำร้ายนะครับ ซึ่งทั้งสองคนเนี่ยตามคลิปที่ถูกเอาไปแชร์ในเพจต่างๆเนี่ยนะ เขาก็ระบุว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผู้บาดเจ็บสองคนคนหนึ่งสลบคาที่เย็บห้าสิบเข็มค่ารักษาเนี่ยหมดไป ห้าหมื่น บาทนะครับอีกคนหนึ่งหนักไม่แพ้กันหมดค่ารักษาไป สองหมื่น กว่าบาทนะยังตามจับกุมตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้นะครับ เพราะว่าไปช่วยเพื่อนผู้หญิงที่ถูกลวน
ลามในผับแต่กลับถูกทำร้ายแบบไม่ยั้งเลยนะครับ ขณะที่อีกคนนึงนะครับผู้บาดเจ็บอีกคนนึงชื่อนายฉันทัศน์ เราประจงนะครับเขาก็เล่าว่าเขาเนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตั้งแต่แรก แต่ได้ฟังจากเพื่อนๆมาอีกทีหนึ่งว่าเพื่อนเนี่ยมีปากเสียงกันกับกลุ่มวัยรุ่น ในที่สถานบันเทิงแห่งนี้วันเกิดเหตุเขากับเพื่อนเนี่ยไป
ก็แยกออกมาไปคุยโทรศัพท์อยู่หน้าห้องน้ำพอเดินกลับเข้าไปก็เห็นกลุ่มชายประมาณสี่คนมาอยู่ที่โต๊ะด้วยตอนนั้นคิดว่าผู้ชายกลุ่มนี้จะมาขอนั่งกินเหล้าด้วยหลังจากนั้นก็มีปัญหามีปากเสียงกันเกิดขึ้นแต่กลุ่มของเขาเดินไปขอโทษชายกลุ่มนั้นแล้วและคิดว่าเรื่องจะจบแต่เมื่อแยกย้ายกันจะกลับบ้านชายกลุ่มนั้นมาดักรออยู่ข้างหน้าเพื่อ
ทำร้ายเพื่อนในกลุ่ม พอเขาเห็นเขาก็เข้าไปช่วยเพื่อนแต่ก็โดนรุมทำร้ายไปด้วยจนสลบนะครับบาดเจ็บมีบาดแผลที่หน้าผากเย็บไปห้าสิบเข็มที่ปากอีกห้าเข็มมีรอยฟกช้ำตามร่างกายด้วย
ผมก็บอกว่า เขาต้องการให้ขอโทษ ถ้าผมก็ถ้าเขาต้องการแค่นั้นในระหว่างที่จะขอโทษเขาก็เริ่มกลูแล้วครับเริ่มกลูเข้ามาแล้ว จังหวะนั้นคือเพื่อนผมกำลังจะขอโทษนะฮะที่ผมยืนมองจากข้างนอกผมไม่รู้ว่าคุยอะไรกันเพราะผมคุยโทรศัพท์ ผมอยู่ห่างประมาณห้าเมตร ก็คือเพื่อนก็ถูกต่อยเลยครับ โป้งเข้าไปเลยพอถูกต่อยก็คือผมก็เข้าไปช่วยเพื่อนเลย นะครับตอนนั้นเพราะเราเห็นแล้วว่าเขาง้างหมัดมา
อย่างน้อยยังไงคนก็ต้องปกป้องเพื่อนเป็นเรื่องปกติ
เพื่อนผมโดนต่อยแล้วแถมกรูเข้ามาขนาดนั้น
ถ้าถ้าเพื่อนอยู่คนเดียวก็น่าจะจมเลยครับตรงนั้น
สำหรับความคืบหน้าในการติดตามตัวผู้ก่อเหตุนะครับ
ภูมิกับการสนชนะสงคราม
บอกว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนนเข้าสารตอนนี้ตำรวจได้รับแจ้งเหตุเอาไว้แล้ว
กำลังมีการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อเรียกตัวผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อกล่าวหา
ทุกคนที่ก่อเหตุได้อย่างชัดเจน

ในการติดตามตัวมาดำเนินคดี
อันนี้เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีอย่างหนึ่ง

ใช่ค่ะสถานบันเทิงยามค่ำคืนแน่นอน

คึกขนองไปอีกแล้วมันก็จะเจอเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดคิดอะ